ที่กรสินคุณผู้ชมฮะเมื่อวันอังคารเนี่ย

ลงไปจะไปเก็บเงินจากกระทงค่ะ
ปรากฏว่าจมหายไป

เขายังกำแบงค์ร้อยอยู่เลยอะ โอ้ย
สี่สิบของวันที่แปดพฤศจิกายนครับคุณผู้ชม
แจ้งว่ามีคนหายอยู่ใต้น้ำบริเวณท่าน้ำลอยกระทง
ที่ตำบลดงลิงครับอำเภอกรรมราศัย
ก็เลยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทุ่งนาริมแม่น้ำเปล่า

แล้วก็มันอยู่ด้านข้างป่าวิเวกสามัคคีธรรมครับ

ระดับน้ำเนี่ยลึกไหมก็ประมาณสักสองสามเมตร
คนที่สูญหายชื่อนายทัชชาคุ้มโนนชัยหรือว่าเบส

เขาลงไปเก็บเงินในกระทงในหนองน้ำวันเกิดเหตุนะ
มีคนเห็นเบสเนี่ยพลัดจมน้ำศูนย์หายไปเลย
ชุดประดาน้ำแล้วก็หน่วยกู้ภัยอโศกร่องคำ
ก็เลยค้นหาผู้สูญหายอยู่ประมาณสองชั่วโมง
ไม่เจอครับ ยุติการค้นหาไปก่อน

แล้วอุณหภูมิใต้ผิวน้ำก็หนาวด้วยเย็นด้วย
เช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเขาไปค้นหากันใหม่
ก็ใช้เรือนะนี่เอาเรือมาวนแบบนี้ตีคลื่นตีคลื่น
หวังจะให้ร่างผู้สูญหายก็คือในเบสเนี่ยลอยเข้าหาฝั่ง
ขณะที่ญาติผู้สูญหายเองครับเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะ
เขาเอาพานขันห้ามาเลยมาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ
อยู่ในจุดเกิดเหตุครับขอให้ปลดปล่อยร่างของผู้สูญหาย
จะได้เจอโดยเร็ว จนสิบโมงเช้าครับ
เจอจนได้ครับเจอในเบสหรือว่านายทัชชา
แต่ว่าเป็นร่างไร้วิญญาณครับ
ร่างของเบสเนี่ยลอยห่างจากจุดที่จมน้ำไปประมาณห้าเมตร

กู้ภัยก็ต้องนั่งเรือท้องแบนไปนำร่างผู้ตายขึ้นมาบนฝั่ง
ไปตรวจสอบสภาพพบว่าผู้ตายไม่สวมเสื้อครับ
มีแค่กางเกงขาสั้นสีชมพู
มือข้างซ้ายของนายเบส
นี่ฮะยังกำธนบัตร ร้อยบาท สองฉบับอยู่เลยโอ้ยแบงค์ร้อย
คาดว่าน่าจะเป็นเงินที่เบสเนี่ยไปเก็บมาจากกระทง
จากการชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่เจอร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายครับ
ลงความเห็นว่าผู้ตายน่าจะขาดอากาศหายใจ

เสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมง
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
ก็มีการมอบร่างให้ไปประกอบพิธีต่อไป
ไปถามป้าของผู้ตายชื่อว่าป้าประดับ

ป้าฝันนะ ฝันว่าตนเองฟันหัก ค่ะ
คุณผู้ชมตามความเชื่อของคนโบราณ

จะมีคนในครอบครัวเสียชีวิต
แต่ป้าประดับก็บอกว่าป้าก็ไม่คิดหรอกนะ

สูญเสียหลานไปกระทันหันขนาดนี้
ถ้าเป็นไปได้อยากจะฝากไปถึงเบส
ก็คือผู้ตายเนี่ยว่าขอให้ไปสู่สุขตินะเบสนะ